ออกจากใจว่า พี่โจคงอยากจะขอบคุณทุกๆคนในที่นี้มากอะ
ถ้ามันเป็นไปได้เนาะ มีจริงชาติหน้าอยากเกิดมาทำงานร่วมกันอีกครั้ง
พวกเราสามคนมันเปรียบเหมือนเป็นพี่น้องกันน่ะ
ผมเชื่อว่าทุกคนในที่นี้ที่มาหาพี่โจ
รักพี่โจทุกคน ผมขอบคุณแทนพี่โจมากๆเลยนะ
ไม่อยากให้ถึงวันนี้และเวลานี้เลยนะครับ
วันนี้ผมเตรียมตัวมาครับสำหรับเพื่อนผมนะครับ
ผมได้แต่งข้อความมานะฮะ
ขออนุญาตใส่แว่นนิดนึงครับผม
แล้วก็เป็นอีกครั้งนะครับของชีวิต ที่มันได้บอกกับเราครับ
ว่าเราไม่เคยมีเวลาพอเลย ที่จะได้แสดงความรักต่อใครสักคนหนึ่ง
ให้มันมากกว่าความรักที่เรามีต่อเขาในหัวใจ
โจมีเพื่อนที่สนิทกี่คนในใจผมไม่รู้
แต่ผมดีใจและภูมิใจที่ในหลายหลายหลายช่วงของชีวิตของผม

เขาแสดงออกความดีของเขาผ่านรอยยิ้ม ความทะเล้น ความมีน้ำใจ
เขาปรารถนาให้คนรอบตัว
มีรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะ
โจเบนเทมที่ประเภทว่า
เมื่อไหร่ที่เราจะต้องเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
เขาจะให้เราเลือกก่อน หาไม่ได้ง่ายๆนะครับ
ในชีวิตนะครับ หลายเรื่องบนโลกนี้

เราสามคนนะครับ มีผมโจ แล้วก็จิ๊บ
เราเริ่มไล่ล่าความสำเร็จด้วยกัน

ในวันที่มีอุปสรรค เราปลอบใจซึ่งกันและกัน
เราโชคดีครับ ที่ความสำเร็จมาถึงพวกเราไวมาก

ที่ความสำเร็จนั้น มันเดินทางมาเร็ว
เร็วมากจนบางครั้งผมรู้สึกว่า มันเร็วไปหรือเปล่า
เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วๆเนี่ย
มันมักจะสร้างผลกระทบให้กับเราโดยที่เราไม่รู้ตัว
ในวันที่พวกเราประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดเนี่ย
เราคอยแต่จะมองสิ่งรอบตัว
ที่มันเป็นอะไรที่สนุกสนุก
เรามองแต่ตัวเองในกระจก
จนบางครั้งเราลืมมองเพื่อนไป
เราลืมไปว่าเราเคยมีเพื่อนที่ฟันฝ่าอุปสรรคมาด้วยกัน
แล้วความสำเร็จ มันก็จากเราไปแบบเงียบๆครับ
เราโชคร้ายครับ ที่เราไม่สามารถรักษาความสำเร็จ
ให้มันอยู่กับเราได้นานๆ

โชคดีที่หลังจากที่เราแยกย้ายกันไปแล้ว

เรากลับมาเจอกันอีกครั้งครับ เราจับ
เรากลับมาเจอกันอีกครั้งในวันที่ชัดเจนอีกครั้ง

ความห่วงใยซึ่งกันและกันที่มันเคยขาดหาย

แต่ไม่ว่าใครจะพูดอะไรยังไง
มันไม่สำคัญต่อเราสองสองคนมากเท่า
การจากไปของเพื่อนเราในวันนี้

พยายามร้อยเรียงความรู้สึก

แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ
ที่เราไม่เคยบอกกันในวันที่เราเจอหน้ากัน
จริงวันนี้ผมเตรียมความรู้สึก
ที่มันอัดแน่นอยู่ในใจ

ผมมีเพียงแค่คำสั้นๆ
ความหมายไม่ได้ยืดยาวเท่ากับ

กูรักมึงมากนะเพื่อน

ก่อนที่เราจะส่งพี่โจขึ้นสวรรค์เนี่ย
สิ่งที่พี่โจคงอยากจะได้ยินอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
พวกเราสองคนนะถือว่า

เราเข้าห้องอัดวันแรกด้วยกัน
และผมก็รู้สึกดีใจและก็ภูมิคนภูมิใจ
ที่เราได้อยู่ข้างๆกับเขา
จนนาทีสุดท้ายที่วิญญาณเขาออกจากร่าง
ลาจากโลกนี้ไปนะครับผม

ขอจากทุกคนในวันเพลงของโจเขา
ไปพร้อมๆกับเราเป็นการส่งเขา
เป็นครั้งสุดท้ายได้ไหมครับ ใครร้องได้

นะครับ เพื่อเป็นการส่งโจเป็นครั้ง
เมื่อเธอ ก้าวเข้า
มาบอก บอกกับฉัน ว่าเธอ
คงต้องไป
ไม่เคยเตรียมหัวใจ
รักเรื่องอย่างนี้

คนต้องการจะแยกทาง ยืนยัน
ต้องไป ก่อนเธอจะลา ให้เธอจงรัก
ใจ โปรดอย่ามาห้ามกัน
อย่ามาห้ามฉัน รอ
องไห้และเสียใจ
ปล่อยให้ร้องไป
กว่า อย่ามาห้ามฉันเมื่อต่าง
ออกคือน้ำตา มันถึงเวลา แตกร้าว

ขอบคุณทุกคนมากครับ จากท่านผู้มีเกียรติ
ลูกหลานญาติมิตรมิตรสหาย

มาร่วมงาน ที่วัดสายไหม

ต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงครับ
ลมจึงใหญ่ กว่า
รักยังอยู่ ไม่รู้รัก
เธอสักหน่อย ใจ ยัง
น้อยไป
ไม่ไม่
ถามมันค่า อะไร
ต้องเป็นตะกอ
อยู่จนวันตาย
ไม่เคยมีอะไร

ขอบคุณทุกคนมากครับที่ทุกคนรัก

ขอบคุณทุกคนมากครับที่ทุกคนรัก
ขอบคุณทุกคนมากครับที่ทุกคนรัก

เรียนอยู่ที่มหิดลจ้ะ
กิโลไปกัน
ขอบคุณทุกคนมากครับที่ทุกคนรัก
ขอบคุณทุกคนมากครับที่ทุกคนรัก
ขอบคุณทุกคนมากครับที่ทุกคนรัก
เก่งตะโก
ศรีราชานุสาวรีย์
ต้องเรียนให้ลอง
ขอบคุณทุกคนมากครับที่ทุกคนรัก
เอ้ย
ช่องไหนวะเนี่ยไอ้สองคนน่ะ ไอ้จุกใส่เสื้อ
กล้าของเขาของเขานะฮะ

ยิงแล้วหน้าใคร
ขอบคุณทุกคนมากครับที่ทุกคนรัก
ขอบคุณทุกคนมากครับที่ทุกคนรัก
Right.

ขอบคุณทุกคนมากครับที่ทุกคนรัก
ขอบคุณทุกคนมากครับที่ทุกคนรัก
No.
ขอบคุณทุกคนมากครับที่ทุกคนรัก
ขอบคุณทุกคนมากครับที่ทุกคนรัก